อายุเป็นเพียงตัวเลข

มันตรงกับข่าวของพี่เมฆวินัย

อายุห้าสิบสองแล้วคุณผู้ชมน้ำยาดีดี
ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะปั๊มติดปุ๊บปั๊บนะคะ
ลูกสาวคนที่สามแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
คือเรื่องราวก็มาจากที่แกโพสต์นี่แหละค่ะ

ตอนที่รู้ว่าภรรยาตั้งท้องค่ะ

เพราะว่าตัวเองกลับมาป่วยอีกครั้งค่ะ
คือจริงเนี่ยภรรยาตั้งท้องตั้งแต่เดือนมกราคม

คือแกเชื่อหมอดูอันนี้เป็นความเชื่อ

เพราะว่าเดี๋ยวแบบลูกนี้จะช่วยทำให้หายป่วย

ภรรยาห้ามทิ้งพี่เมฆไปไหน
ต้องรอต้องรอจนกว่าแบบลูกโตมาแล้วลูกจะช่วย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
หลังจากเหมือนกับเหมือนกับเราเรามาช่วยเราเรื่องธุรกิจช่วยเราเรื่องทำให้เราหายป่วย
สรุปแล้วก็คือจริงท้องมาสักพักแล้วนะคะแต่เพิ่งมาเป็นข่าวเนาะ
ยินดีด้วยนะคะพี่เมฆแล้วก็ครอบครัวเนาะ
ใช่ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยนะคะ